ขยับไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งก่อนฮะตำรวจอุดรธานีตามไล่ล่าพลิกแผ่นดินล่า
ลูกเขยโหดโหดขนาดไหนบุกเข้าไปถึงบ้าน
เอาอาวุธปืนรัวยิงพ่อตาอาการสาหัสครับ
ยิงแล้วจับแล้วนะยิงแล้วหลบหนีไปแล้วไม่ใช่จับแล้ว
ยิงแล้วเจ็บแล้วส่วนคนยิงหนีไปแล้ว
เหตุการณ์นี้มีคนเรียกนำคำนำหน้าว่าไอ

คาบ้านก็คือบ้านดงหวายตำบลบ้านจานอำเภอบ้านดุง
จังหวัดอุดรธานีฮะแล้วกระสุนเนี่ยเข้าหลายจุดเลย
เข้าหลายจุดแล้วก็จุดสำคัญสำคัญมากเลยนะฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับไปดูร่องรอยตามกำแพง
ตามจุดต่างเนี่ยกระสุนหลายสิบนัดฮะ
แม่ยายกับเมียเมียของในชาติเนี่ยนะ
แม่ยายกับเมียยังอยู่ในภาวะตกใจอยู่เลยครับเบื้องต้นเนี่ยชาติ
เดินทางมาหาพ่อตาแม่ยายมาบ้านพ่อตาแม่ยาย
แต่เหมือนตั้งใจจะมาพาลูกกับพาเมียลูกเพิ่งคลอดฮะ
จะมาพาลูกกับเมียไปอยู่ด้วยแต่ประหนึ่งว่าพ่อตาเนี่ยไม่ยอมให้
เพราะว่าที่ผ่านมาเคยให้ลูกสาวไปอยู่กับชาติแล้ว
ชาติเหมือนมีปัญหาเหมือนทะเลาะกับเมียทะเลาะกับลูกสาวของของพ่อตาเนี่ยนะครับ
ก็เลยพาลูกสาวกลับมาอยู่ดังนั้นพ่อตาไม่ให้
พอพ่อตาไม่ให้ไปกับลูกเขยลูกเขยคว้าอาวุธปืนควักอาวุธปืน
มารัวยิงเลยนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านดุงอุดรธานี
แต่ย้อนไปเมื่อเมื่อปลายปีก่อนปลายปีหกสี่ปลายปีหกสี่ชาติเคยก่อเหตุมาแล้วฮะ
ก่อเหตุมาแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่ถึงโป้งยังไม่ถึงการใช้อาวุธปืนยิง
แต่ควักอาวุธปืนออกมาขู่และที่สำคัญขู่เสร็จมีการไลฟ์สดบอกด้วยว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องยิงหรอกพ่อตาแม่ยายแก่จะตายอยู่แล้ว
เอาหนังสติ๊กยิงก็ตายแล้วและเหตุการณ์นี้เนี่ยบอกเพิ่มเติมด้วยก็ยอมรับว่าเสพยา
แล้วเสพยาแบบลูกผู้ชายนะอะไรวะเสพยาลูกผู้ชายคืออะไร
ยอมรับว่าเสพยาเสพติดและเขาเป็นลูกผู้ชายตั้งใจจะทำลายยาเสพติด
นี่มันตักกะไหนอะตั้งใจจะเผาทำลายยาเสพติดให้เดี๋ยวฟังจากชาติฮะ ขอมาแก้ข่
คันอยู่ว่าผมสิยิงแม่เฒ่านี่เพราะกองจ้องซ้ำนั่นครับคันผมสิยิงตายดิมจะโดนแล้ว แต่หนังติ๊กยิงก็อยู่บ่ตายว่าถ้ามันหาได้ใส่ปืนอิหยังก็ได้ ก็คือที่ เกิดขึ้นน่ะคือ เสียงกระโพกครับบ่แม่นปืน แล้วที่แจ้งตำรวจมานี่
ผมให้มาค้นเบิ่งเลยครับ อยู่เฮียนผม ให้มาค้นเบิ่งเลย ผมท้าได้ ผมกล้าให้ค้น แล้วถ้าเกิดว่าคันค้นบ่เห็นอิหยังอยู่ในเฮียนผม
สิ่งผิดกฎหมาย ตามที่เราแจ้งไปนี่
ผู้ใดเป็นเจ้าของคดีนี้ที่รับแจ้งความไว้ ผมขอแจ้งขึ้นได้บ่ครับ แจ้งยายแดงคงเจริญนี่ คือมีคนเอา
คลิปดังกล่าวตอนนู้นนะนะ ตอนนู้นก็คือเหมือนมีการใช้อาวุธปืนขู่พ่อตาแม่ยาย ทางนี้เลยบอกกูไม่กลัวพ่อตาแม่ยายถ้าจะยิงจริงๆเนี่ยใช้หนังสติ๊กยิงก็ตายแล้วฮะ แต่ที่สำคัญก็คือใครเอาคลิปไปโพสต์ไว้เดี๋ยวขู่ขู่จะฟ้องกลับด้วย ครับ อืม
ชาติตอนนี้ตำรวจกำลังพลิกแผ่นดินล่าชาติ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยถึงขั้นใช้อาวุธปืน ยิงพ่อตา
อาการสาหัสเหตุการณ์นี้บ้านดุงอุดรธานี